ไม่ต้องรอสักวันไหนวันนี้มาแล้วค่ะใคร ที่รองานคู่พี่โป๊ปเบลล่าได้เวลาฟินสมใจค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะละครพรหมลิขิตเนี่ยเขาประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะมี fan meeting มาแน่น อนสุดยอดมากที่ฉัน นี่ใจฟูเลยค่ะงาน คู่มาทั้งทีก็ต้องจัดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยล่ะค่ะระดับอีเวนต์อาจจะเบาไปนะคะฟินให้จุใจต้อง fan ค่ะ อุ๊ยกำลังรอเลยอะอ๋อ ค่ะ meeting

มวลชนเนี่ยเปิดออกมาเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นงานเกี่ยวกับเลโก้นะคะ แต่ว่า ใช่ นะคะ คือใส่ชุดไทยมาแล้วบอกโอ้โห สวยมากแม่นาย ใส่ชุดไทยแล้วสวย จริง เป็นสาวลูกครึ่งที่
ชุดไทยแล้วสวย เนาะใส่สบายแล้วทรงพลังอันนี้เรื่องจริง โอ้แม่นายบอกว่าตื่นเต้นมากค่ะดีใจสุดๆที่
ได้เจอกับอเจ้าทุกคนนะคะและครั้งนี้พิเศษกว่าใคร
เพราะจะได้เห็นแม่พุตานกับพ่อเร
ขึ้นเวทีคู่กันพี่โป๊ปนั่นแหละโอ้จะเป็นยังไง คู่
เสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ก็เพิ่งน่าจะโปรโมทวันนี้เลยป่ะ คะ อ่า เบลยังไม่ ค่อยรู้ detail เท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่าเป็นสิ้นเดือนนี้ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะก็จะยิ่งใหญ่เลยแหละ ค่ะก็เป็น fan meeting เลยใช่ ตื่นเต้นที่ยังไม่รู้อะไร ค่ะใช่ ใช่เพิ่ง ปล่อย มาวันนี้หลายคนก็บอกได้รอวิ่งงานคู่มาสักทีโป๊ป เบล จริง เออพอเปิดมาเป็นงาน
ไม่คือเรื่องของเรื่องข่าวเพิ่งประกาศเสร็จปุ๊บ

รอฟินกันได้เลยโดยเฉพาะที่ฉันนะคะ

คาบาทบางคนบอกว่ามันแพงไปไหม
ส่วนของเบลล่าเองก็ยอมรับว่าตัวเองยังไม่ทราบอะไรมาก

แต่อยากให้รอดูสิทธิพิเศษกันก่อนนะคะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
แต่ที่แน่พี่แจ๊กกะรีนเตรียมชุดไทยแล้วค่ะ
ดิฉันจะห่มสบายไปแล้วฉันก็จะไปแบบช่วงชิงกับพ่อฤทธิ์นิดนึง
สบายต้องปิวแล้ว ในละครเขามีฉากบั่นคอไหม ไม่มี

เขาเป็นเรื่องราวแบบมุ้งมิ้งอยู่
เดี๋ยวรอดูงานแฟนมีตกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ